ที่ตรงนี้นั้นมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา
ที่ตรงนี้นั้นไม่เหงา ไม่ต้องมีน้ำตา
เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น
เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมา
เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมาย
คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อ
รักรักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้ เพิ่งเข้าใจคำคำนี้
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจ
เธอไปหมดแล้วที่
รักเธอคือดวงใจของฉัน
จะรักเธอไปนานๆ
จะรักใครไม่ได้
ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น
เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย
ให้เธอก็เหลือ เธอทำให้หัวใจ
เข้าใจความหมาย คำว่ารักที่เธอเป็นเช่นไรไม่ได้รัก
เธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เข้าใจคำคำนี้
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจ

ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน
จะรักเธอไปนานๆ
จะรักใครไม่ได้
ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
ต่อกัน จะรักเธอไปจนตายทิ้งหัวใจให้เธอไปหมด
และที่รักเธอคือดวงใจ
ของฉัน จะรอเธอไปนาน
จะรักใครไม่ได้ ที่รัก
ฉันรักเธอได้ไหม ตายทั้งหัวใจ ให้เธอไปหมดแล้ว
ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆ
ฉันรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
เธอรักเธอก็ออกมา
แต่เธอเคยเป็นใครไม่อยากรู้
แต่เธอคือนางฟ้าของฉั
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี้ยังไงคะร่วมกันได้ไหม ออกงาน

เป็นไงคะวัน นี้เป็นไงบ้าง เอางาน คู่ครั้ง แรกเอาเป็นไงบ้างพอส
มาทำงานไงวันนี้เออวันวาเลนไทน์ เป็นการหวานรับวันวาเลนไทน์ไหม
คะพี่พอสหวานรับวาเลนไทน์เลยเนาะวัน

ใครชวนใคร คู่ค่ะ อะไรนะ ทำไมตัดใจรับงานคู่วันนี้เลย ก็

ความหวานก็นิดนึง เออ อ่า หน้าหน้าตาสดใสอะเนอะ

อะไรนะ เออใช่ดิ ดูเขิน

ก็สนุกดีค่ะ สนุก ดี เดี๋ยว

ไหมวันวาเลนไทน์

มันคือความสุขประชาปี่อย่างนี้
ใช่จริงๆรู้จักกันนานแล้วครับผม
ก็สนิทกับญาติเขา

แต่ก็ไม่เคยคิดว่าว่าจะมาคุยกัน
แล้วอะไร ดลใจ ว่าจะต้องแบบว่าต้องทักไปหาเขาไปถามเขาว่าสบายดี อะไรที่ทำ

เออเราก็อยากไปทักทายว่าเป็นยังไงสบายดีไหม
ส่วนใหญ่ก็เคยทักไปบ่อยอยู่นะ
ทักไปเป็นไงสบายดีไหมแล้วก็จบแค่นั้น
แต่เหมือนครั้งนี้ก็ อยากคุยให้มากขึ้นไม่จบ
จริงแล้วก็ รู้จักกันมานานด้วย

เราแค่นั้นเอง ถูกใจอะไรในตัวของดาวคะแบบอะไรที่ตรงสเปคเราแล้วเราแบบว่าอยากจะเดินหน้าแบบลุยเลยครั้งนี้อย่างเงี้ย

นิสัยหลายอย่างไม่เหมือนกัน เช่น
อย่างเช่นอะไรที่แบบว่าตรงสเปคเราตรงไหนบ้าง
ก็จริงๆนิสัยเหมือนเนี่ยชอบครับผม
แล้วก็แล้วก็รู้จักกันที่บ้านเขาด้วย
ใช่แล้วก็นิสัยเหมือนกันกินอะไรเหมือนกัน

รู้สึกไง บ้างคะคำ นี้ เอาอะ เอา ได้ได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้าง?

คำนี้ อันนี้ ดาวเฟิร์นหรือว่าหน้าแดงยังไงเอ่ย ได้ได้ยิน แล้วเป็นไงคะไม่คือเตรียมก่อนเลย เอออะได้ยิน แล้วเป็นไง ได้ได้ยินแล้วเป็นยังไง บ้าง เอาเหรอ ไม่เตรียมเลย ค่ะอ่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ พูดต่อหน้าสื่อเลยเหรอ ก็ก็งงอยู่ค่ะตอนนี้ยังงงอยู่นี่งงอยู่เลยแบบเฮ้ยเอาจริงเหรอ เป็นทุกอย่างของ ง้อเป็นทุกอย่างของเขาไหมคะ

เขา พิสูจน์ยังไงให้เรารู้ให้เราเป็นไงบ้างเขินอะ
ส่วนใหญ่คือมันคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับเขาคือ
คือพิสูจน์ก็คือเนี่ยคือเขาก็ให้ให้เกียรติเรา
คือสิ่งที่เราโอเคก็คือเขาให้เกียรติเรา เออ
กับ ฉายาเขา กับฉายาเขาที่ผ่านมาวันวันไง แขน เริ่มแบบ
ข่าวต่างๆ
แตกเออเขาติด top เจ้าชู้อยู่นะ
ฮะ เออ หรืออย่างพี่พอจะต้องบอกไหมว่าเออไม่ต้องกลัวข่าวมันไม่ได้เป็นจริง อ่ามัน

ก็จริงๆแล้วอย่าไปมองอดีตและดูที่ปัจจุบันนะครับ

จริง จริงๆดาวจริงๆดาวหวั่นไหมคะเรื่องความ เจ้าชู้ของ เขา เรียกว่า ถอด เขี้ยวเล็บ แล้ว

จริงๆดาวหวั่นไหมแล้วความเจ้าชู้ของเขาที่ว่ามีข่าวเยอะๆอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันก็มีนิดนึงของผู้หญิงอะค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ละ อ่า
เขาเพื่อนเราแล้วก็ญาติญาติแล้วก็พี่ๆที่อยู่ตรงนี้ด้วย อะอย่างเมื่อคืนก็มีมีการมอบดอกไม้ให้เนาะเป็นแบบว่าปีวาเลนไทน์ครับผม
ที่ยงคืนส่งดอกไม้ไปให้ เป็นความตั้งใจของพอส

ก็อยากให้ แล้วหลังจากนี้ก็มีของขวัญเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ

นู้นดาว ดูแลดีกันอย่างนี้ตลอดเลยไหมคะพอ ดูแลกันดีอย่างนี้ตลอดเลยไหมคะ อะไรนะไอ้ผมดูแลดีอยู่แล้วครับผม แล้วดูแลเขายังไงบ้างเราแบบในฐานะเป็นแบบสุภาพบุรุษ

ไหนก็ไปไหนก็ปกติเลย
ไม่ได้แอบไม่ได้อะไร

จริง โอเค งานเดี่ยว อย่างนี้

เรียกเขาอ้วนใช่ไหมพี่ ไม่

นาไปเร็วมาก อืมมองถึง เออ อืม รักสายฟ้าแลบ อ๋อเหรอ จริงๆเรากดดันไหมว่าเราคนจับตามอง

มันก็รู้สึกว่ามันคลิกง่ายมันคลิกง่าย
แบบไม่ต้องคุยอะไรเยอะมาก

ก็เร็วค่ะ เพราะว่าคือ
จริงๆเราเองก็ไม่ได้มีแฟนมานานแล้ว ไม่ว่าจะคุยอะไรกับ

เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มองอนาคตกันยังไงบ้างคะคู่นี้ เอาปัจจุบันก่อน
มีอะไรที่ มีอะไรที่ต้องปรับหรือจูนเข้าหาเข้าหากันอยู่ไหมฮะในเมื่อเรารู้จักกันเอาปัจจุบัน

ไม่มีครับเพราะว่าพอเหมือนเหมือนอย่างที่บอกก็คือชอบอะไรเหมือนกัน
ทำอะไรก็เออชอบเหมือนกันไปไปด้วยกันได้อะไร
ไม่มี feel แบบว่าเฮ้ยไม่เอาเขาไม่ชอบ
ไม่มีใช่คือทุกอย่างมันลงตัวมีปัญหาอะไรกันเลยเหรอ?

ทะเลาะแบบ ไม่มีเลยจริงเหรอ ไม่มีไม่มี ไม่ไม่เคยมี มันมันมันเรียกว่าเป็นความเข้าใจกันหรือว่าอยู่
ในช่วงโปรโมชั่น ผมว่าเป็นความเข้าใจมากกว่าเป็นความเข้าใจ

นานแล้วเพราะว่าเออเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่อะไร อย่างเงี้ยก็เจอเจอเขาประจำเจอคุณอืมอืม

รู้จักนิสัยอยู่แล้ว อะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ไม่ได้คุยเป็นแบบอื่น เออถ้าเ
แล้วถามว่าดาวกลัวโปรโมชั่นไหมคะ กลัวค่ะ ก็กลัวแต่ว่าคือ คือก็กลัวแต่ว่าก็ก็ต้องลองดู เออชัดเจนดิ
ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย
อย่างที่บอกเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเรื่องการ
เรื่องความสัมพันธ์อะไรตรงนี้เขาดันแบบ

ฟังว่า